บอกเลยคนนี้นะคะเป็นแบบฟีลลิ่งออกกำลังกายละกัน
ด้วยความที่แบบเป็นสาวควบคุมดูแลร่างกายให้เป๊ะปังอยู่เสมอ
เอาว่าก็ว่าตอนนี้ตอนล่าสุดเลยนะจ๊ะ
น้ำหนักเพียงเก้า สามสิบเก้ากิโลกรัมเท่านั้น

ก็ต้องรีบออกกำลังกายนะแถวบ้านก็เรียกเบิร์นเบิร์นไขมันแล้วค่ะ
นี่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะอันนี้เป็นการคลิปออกกำลังกาย
ออกกำลังกายกับน้องหมาตัวโปรดไปเลยจ้า
ในคลิปเธอบอกอีกด้วยนะคะว่าไส้กรอกอีสานเมื่อวานแล้วก็ข้าวเหนียวด้วยนะ
คือยังไงก็ต้องเบิร์นออกให้หมดจริงค่ะก็สงสัยกินกันไปเยอะนิดนึงแล้วกัน
แล้วก็ขอต่ออีกคนละกันคนนี้ก็สาย healthy เหมือนกัน
เลยเช้าเช้าชอบออกกำลังกายค่ะ ล่าสุดในด้วยความเป็นบลิงตัวยงค่ะ คอนเทนต์ของสาวลิซ่าออกมาใหม่แต้วก็ไม่พลาดนะจ๊ะ ออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็ขอเต้นเพลงน้องลิซ่าไปด้วยละกัน มานี่มานี่ไปดูเลยค่ะ
โอ้โห ปล่อยมาไม่กี่วันนี่คือเขาเป๊ะเขาแกะท่าเต้นตามได้เลยนะ
บอกเลยว่าเป็นบลิ้งตัวยงเหมือนกันนะจ๊ะ
ปิดท้ายละกันค่ะนางเอกสาวร่างบางเอวจีขาดคนนี้คุณผู้ชม

ไม่ได้พูดเกินไปนะดูซะดิเออน้องใหม่ดาวิกาค่ะ
มาด้วยเสื้อกล้ามครอบสีดำอวดเอวบางๆแล้วก็กางเกงยาวสีดำด้วย
เพิ่มความเท่ไปจากรองเท้าบูธพร้อมกับพร็อพแว่นดำมีมนต์ขลังไม่น้อยเลยนะคะ
สวยเท่เลยจนต้องร้องว้าวว้าวแม้
สาวใหม่เนี่ยเขียนแคปชั่นไว้แบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

แปลว่าคุณรักฉันไหมคะ
และด้วยท่าทางจะมนต์ดีมนต์แรงนะคะส่งให้แฟนหนุ่มคุณเต๋อฉันทวิทย์จ้า

แน่นอนอยู่แล้ว ชัวร์

นี้เราก็รวบรวมนะคะความแบบว่าความสวยของสาวมาให้ดูแล้วกัน
นะคะแต่ว่าถ้าเป็นเราไปเดินข้ามถนนแบบนี้นะคะรถชนค่ะ
เพราะว่านอกจากจะไม่สวยแล้วนะคะ
ดิฉันข้ามสะพานลอยค่ะปลอดภัย